ตามต่อค่ะคดีเสียสุชาตินะคะที่กระบี่นะคะ
ที่ถูกฆ่าเอาศพไปฝังดินเอารถไปฝังดินเนี่ยค่ะ
ผู้ต้องหาสามคนตัวบังฟิศกับกิบหลีเนี่ย
ยังหลบหนีอยู่ส่วนบังสันเนี่ยค่ะที่เป็นคนเล็ก
เป็นน้องคนเล็กในบ้านอะนะแต่เขาบอกว่าเขาเป็นลูกบุญธรรมของพ่อแม่
ครอบครัวของบังฟิศเนี่ยเขาไปมอบตัวก่อนใครเลย
ถูกต้องฮะ เขาอ้างว่าเขาไปมอบตัวเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าเขาไม่เกี่ยวแต่กลายเป็นว่าเขาก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปด้วย
แล้วเรื่องนี้เราตามให้ต่อเรื่องของบังสันคนนี้เนี่ยค่ะ
วันนี้เนี่ยนำตัวบังสันออกมาเนี่ยนะคะก็จะต้องนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดกระบี่นะคะ
เพราะว่าสอบปากคำอะไรเรียบร้อยแต่ประเด็นของบังสันที่ไปมอบตัวเนี่ยค่ะ
ต้องขยายผลให้ต่อนับตั้งแต่เมื่อวันเสาร์คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ที่ตำรวจนำตัวบังสันไปชี้จุดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วบังสันเนี่ยพยายามจะหันมาคุยกับนักข่าวบอกว่านักข่าวช่วยผมด้วย
ผมตกเป็นแพ้รับบาปผมถูกตำรวจเตะต่อยตบหัวเพื่อให้รับสารภาพ
บอกถูกซ้อม ประเด็นตรงนี้มันสำคัญคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ
ว่าตรวจสอบให้หน่อยนะ จังหวะเขาเอี้ยวตัวมาคุยกับนักข่าวเนี่ย
ตรวจสอบให้หน่อยนะถ้าเขาเป็นแพ้จริงมันก็น่าสงสารเขานะ
อืมตำรวจเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะเขาก็ขยายผลตรวจสอบให้นะคะ
หนึ่งคือนำตัวบังสันไปตรวจร่างกายว่าโดนตำรวจซ้อมจริงหรือไม่
พอไปตรวจร่างกายแล้วเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายเลย
ไม่มีร่องรอยการถูกตำรวจซ้อมเพื่อให้รับสารภาพอะค่ะ สุดท้ายบังซันคนนี้
นายสุวิทย์เริงสมุทรวัยยี่สิบห้าคนนี้ บอกว่าผมขอโทษตำรวจครับ ครับ
ขอโทษตำรวจ ผมขอโทษตำรวจครับ ผมไม่ได้ถูกตำรวจทำร้ายร่างกายบังคับให้รับสารภาพครับ
อ่า ที่เมื่อวันเสาร์อะที่ผมพูดกับนักข่าวไปแบบนั้นอะ
ผมเครียดมันเกิดจากความกดดันแล้วผมเครียดนี่เขาบอกแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายยอมรับว่าไม่ได้โดนตำรวจซ้อมเพื่อบังคับให้รับสารภาพนะคะ
อ้างว่าพูดไปอย่างนั้นแหละเพราะเครียด วันนั้นถึงขั้นบอกว่าวันเกิดเหตุผมไปทำงาน
โอ้โห สุดท้ายบังสันคนนี้เนี่ยค่ะบอกว่า ผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันตำรวจสอบปากคำผมเรียบร้อยแล้ว

การลงมือก่อเหตุฆ่าเสียสุชาติเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างนะคะ
สรุปว่าผมไม่ได้โดนทำร้ายครับ ก็ผม ด้วยความกลัวครับ
ด้วยความกดดันและด้วยความเครียดครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ครับ ได้เลยครับได้ครับ คือ เชิญครับเชิญครับ คือไม่ใช่ว่า ครับ
โดนบังคับหรือว่าโดนอะไรคือไม่ไม่ใช่ครับ คือผมกดดัน
ผมเครียดไปเองผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง
แล้วก็เลยพูดคำนั้นออกมาครับผมก็ ครับคือไม่มีครับ
คือผมต้องขอโทษด้วยครับ ครับ และอันนี้ในส่วนของการก่อเหตุเนี่ย
เราก็รับสารภาพเหมือนเดิมใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ให้การกับเจ้าหน้าที่สอบสวนไปแล้วครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
นี่นะคะบังสันนะคะนายสุวิทย์เริงสมุทรนะคะผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านายสุชาติขาวล้วนอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวบังสันขึ้นรถตู้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่นะคะนี่ค่ะ ครับ
สุดท้ายก็ไม่ได้โดนซ้อมเพื่อให้รับสารภาพนะคะ พันตำรวจเอกตานิดรามดิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่บอกว่า
คือพอทราบเรื่องก็ได้ให้พนักงานสอบสวนนำตัวบังสันมาสอบปากคำเรื่องของการโดนซ้อมโดนทรมานเพื่อให้รับสารภาพนะคะ
คือตำรวจเองฟังแบบนี้เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ตรวจสอบจริง
มีภรรยาของบังสันมีทนายความมาร่วมรับฟังด้วยสุดท้ายบังสันก็ยอมรับว่าขอโทษตำรวจที่พูดไปแบบนั้นเพราะเครียดนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจทำคดีอย่างยุติธรรมโปร่งใสนะคะเพราะว่าการจะขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ย
ไม่ได้อยู่ดีเดินไปขอได้ง่ายๆคือมันต้องมีหลักฐานมันต้องมีพยานหลักฐานที่เพียงพอถึงจะขอให้ศาลออกหมายจับอะค่ะ
ขอยืนยันครับ นะว่าไม่มีการทำร้ายหรือว่าบังคับขู่เข็นนะครับแล้วก็ฟังเจ้าตัวก็แล้ว ถ้าไม่เชื่อผมก็ไปถามภรรยาเขาซึ่งเมื่อวานก็มาร่วมฟังการสอบสวนอยู่ตลอดนะครับ
คือตอนนี้นะครับเราก็จะเร่งรัดนะครับเกี่ยวพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เพราะเก็บมามากนะฮะ

ตำรวจบอกว่าเพื่อความโปร่งใสด้วย ให้ภรรยากับทนายความมาฟัง ให้ชัดๆกับ
บังสันด้วยนะครับ ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานภรรยาบอกว่าไปเยี่ยมบังสัน ครับ
แล้วบังสันก็บอกภรรยาบอกว่าไม่ได้ทำยืนยันว่าไม่ได้ทำอย่างนี้ไง
ภรรยาก็เชื่อไงเชื่อว่าสามีไม่เกี่ยว ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะสงสัยว่า
ตำรวจก็ไปบังคับเขาอีกรอบให้บอกว่าไม่ได้ถูกซ้อมหรือเปล่า
ตำรวจบอกก็มีผลตรวจร่างกายแล้วก็ให้ภรรยากับทนายความเขามาฟังนะครับ
ทีนี้คำถามที่ว่าวันนั้นบังสันเขาบอกเนี่ยอ่าถ้าไม่นับเรื่องอ่า
ถูกบังคับให้รับสารภาพอะไรพวกนี้นะ แต่บังสันเนี่ยบอกว่าวันนั้นผมทำงานอยู่ที่บริษัท
ไม่ได้ไปก่อเหตุด้วยนะครับผมเนี่ยถูกจัดฉากให้เหมือนกับต้องตกเป็นผู้ต้องหา
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปที่บริษัทกำจัดปลวกแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับเมื่อวานเราก็ไปนั่นแหละ
ใช่เมื่อวานปิดนะคะวันอาทิตย์ ใช่นี่วันนี้บริษัทที่บังสันทำงานอยู่เนี่ย
วันนี้เปิดนะครับ หลังจากอ้างว่าวันที่นายสุชาติเสียสุชาติ
ถูกฆ่าแล้วไปฝังอำพลางเมื่อสามพฤษภาคมบังสันบอกผมมาทำงานตามปกติที่นี่
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย ได้คุยกับหัวหน้างานของบังสันนะครับ
หรือว่านายสุวิทย์เริงสมุทร แล้วเราได้นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ข้อมูลการสแกนนิ้วเข้าทำงานของบังสัน พบว่าสามพฤษภาคม มาสแกนนิ้วเข้าทำงานจริงนะฮะ
เวลาเข้างานคือแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีสแกนนิ้วเข้า
ส่วนเวลาออกสแกนนิ้วออกคือ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะฮะ นี่ฮะ เสี่ยสุชาติเนี่ย
โดนอุ้มฆ่าประมาณสักสิบแปดนาฬิกาค่ะ อืม ตอนเกิดเหตุนะ
ซึ่งมันก็ต้องไปเทียบระยะเวลาว่าที่เกิดเหตุตรงนี้กับที่ทำงานบังสัน
ถึงไม่ถึงอย่างไรในเวลาที่มีอยู่นะครับ หรือว่าช่วงระหว่างวันเนี่ย
เขาไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอันนี้ไม่รู้แต่ว่าเวลาสแกนเข้าออกมันเป็นแบบนี้
พฤษภาคมสแกนนิ้วเข้าทำงานแปดนาฬิกาเจ็ดนาทีแต่ไม่ได้สแกนออก
พฤษภาคมถึงเจ็ดพฤษภาคม จะเห็นว่ามาสแกนนิ้วทำงานตามปกตินะครับ
ก็สแกนเข้าทำงานแต่ไม่ได้สแกนออกหยุดงานในวันที่เก้า
แล้วมาทำงานปกติวันที่สิบพฤษภาคม สิบเอ็ดพฤษภาคมนี่บังสันลากิจ
บอกลูกไม่สบาย แล้วกลับมาทำงานในวันที่สิบสองพฤษภาคม
พฤษภาคมหยุดงานวันฮารีรายอร์ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ไปขุดเจอรถเก๋ง
และศพของเสียสุชาติที่คนร้ายไปฝังดินเอาไว้
พฤษภาคมบังสันยังสแกนนิ้วมาทำงานตามปกตินะครับ
สแกนเข้าแต่ไม่ได้สแกนออกหลังจากนั้น พอรู้ว่าตัวเองเนี่ย
ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาก็ไปมอบตัวที่สพอ่าวนาง ค่ะ
ทีนี้หากวัดระยะทางจากบริษัทของบังสันในตำบลปากน้ำ
ไปยังจุดฝังศพเสียสุชาติในตำบลหนองทะเลระยะทางทั้งหมด สิบห้า กิโลเมตร
คือมันต้องย้อนไปวันที่เกิดเหตุสามพฤษภาคม
บังสันสแกนนิ้วออกสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
ตามข้อมูลของตำรวจเนี่ยเสียสุชาติถูกฝังประมาณสิบแปดนาฬิกา
ที่ทำงานของบังสันกับจุดฝังศพเสียสุชาตินะฮะ
ฝังศพฝังรถเนี่ยในตะมนตหนองทะเลห่างกันสิบห้ากิโลเมตร
ถ้าขับรถแบบไม่จอดไม่แวะเลยนะ ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบสาม นาที ค่ะ
จากข้อมูลสามพฤษภาคมบังสันเลิกงาน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีที่สแกนนิ้วออกนะครับ
หากเขาออกจากบริษัทที่ทำงานอยู่ไปยังจุดฝังศพ
เวลาเดินทางประมาณยี่สิบสามนาทีเนี่ยจะไปถึงที่นั่น สิบแปดนาฬิกาสี่นาที
ซึ่งใกล้เคียงกับเวลาที่บังสันให้ปากคำกับตำรวจ
ว่าบังฟิศกับพวกลงมือ สังหารเสียสุชาติแล้วฝังดินในช่วงเวลาประมาณนี้

อยู่ที่ว่าตัวเขาจะรู้หรือไม่รู้อย่างไรนะฮะ
คือตอนที่เกิดเหตุที่ฝังที่อะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า
พอสิบแปดนาฬิกาหรือสิบแปดนาฬิกาสี่นาทีเสร็จปุ๊บสิบแปดนาฬิกาห้านาทีสิบนาทีจะเสร็จภารกิจ ใช่ไหมทั้งขุดทั้งฝังทั้ง
กลบอะไรพวกนี้เนี่ยไหนจะเผารถอีกอะ ก็ไม่รู้ว่าเขาก่อเหตุใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะฮะ
หัวหน้างานของบังสันให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่า ทุกครั้งที่ขับรถออกไปทำงานกำจัดปลวกตามบ้านลูกค้าเนี่ย
บังสันจะมีบัดดี้ออกไปด้วยหนึ่งคน
วันที่สิบสามพฤษภาคมบังสันสแกนนิ้วเข้าทำงาน
แล้วก็ออกไปทำงานสองจุด จุดแรกคือบริเวณศูนย์ขายไอศกรีมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองกระบี่
จุดที่สองคือโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านคลองม่วงตะบลหนองทะเล
ซึ่งเป็นตะมนต์เดียวกันกับที่พบรถกับศพของเสียสุชาติ
ดี้ของบังสันยืนยันว่าตอนออกไปทำงานเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
แต่หลังเสร็จงานเนี่ยทีนี้ไม่รู้แล้วต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกลับบ้าน
เพราะฉะนั้นวันเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่รู้ว่าบังสันเขาจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
อันนี้เขาก็ไม่รู้นะครับ
สันทำงานบริษัทกำจัดปลวกแห่งนี้มานานปีกว่านะครับ

บอกว่าเขาก็เป็นคนขยันทำงานดี รับผิดชอบตรงต่อเวลา
แต่เรื่องจะไปร่วมทีมฆ่าเสียสุชาติอะไรพวกนี้เนี่ย

แต่ถ้าทำจริงก็ไม่คิดว่าโอ้โหจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
เพราะตัวเองก็มีภรรยาแล้วเพิ่งมีลูก

อืมนี่นะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะขอประเด็นนึง
เพราะว่าตำรวจบอกว่าประเด็นนี้ตำรวจยังสงสัย
แล้วก็ต้องหาคำตอบก็คือจุดที่มีการเผาและฝังรถของเสียสุชาตินะคะ
คือคนร้ายเนี่ยเอารถเก๋งของเสียสุชาติลงไปในหลุมด้วยวิธีไหน
นี่นะคะคือก่อนหน้านี้ตำรวจได้ข้อมูลมาว่า
กลุ่มคนร้ายว่าจ้างรถแบ็คโฮลขุดหลุมในสวนปาม
ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่อ้างว่าจะฝังวัวที่ตายสามตัวใช่ไหมคะ
หลุมนี้กว้างสี่เมตรยาวแปดเมตรลึกสองเมตรครึ่ง
แล้วก็ทางลงเนี่ยค่ะมันทำเป็นทางลาดลงไปแบบนี้นะคะ
ลึกเกินกว่าที่จะฝังวัวแค่สามตัวค่ะ
แล้วก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนเคยเห็นวัวของบังฟิศมาก่อนด้วย
ทีนี้ค่ะวิธีที่จะเอารถเก๋งลงไปในหลุมแล้วจุดไฟเผาเนี่ย
คาดว่าหลังจากคนร้ายจ้างรถแบ็คโฮลมาขุดหลุม
แล้วช่วยกันดันรถให้มันไหลลงไปในหลุม ทำให้รถเก๋งเนี่ย
ตอนที่อยู่ในหลุมสภาพไม่ได้พลิกคว่ำครับนี่นะคะ
ถ้าคนร้ายให้รถแบ็คโฮลขุดหลุมแต่ไม่ได้ทำทางลาดลงไปในหลุม
ถ้าดันรถเก๋งลงไป รถเก๋งอาจจะหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้
เราเปรียบเทียบให้ดูถ้าเกิดเป็นทางลาดตามที่มันเกิดขึ้นจริงอะนะคะ
รถมันก็เลยลงไปแบบนี้สภาพรถมันเลยนิ่งแบบนี้
เพราะว่ามันลึกสองเมตรกว่า คงขอให้ทำทางลาดเอาไว้ให้ด้วย
ถ้าไม่มีทางลาดโอกาสที่มันจะหงายตีรังกาพลิกคว่ำพลิกหงายเนี่ยมันน่าจะมี
จากสภาพดินนะคะถ้าขับรถเข้าไปแล้วเหยียบ
เข็นเนี่ยนะคะคือดินมันยุบตัวล้ออาจจะติดหล่มได้
ทีมข่าวของเราก็เลยขับรถไปที่หลุมตรงนี้นะคะ
ทดลองเข็นรถเก๋งเข้าไปใกล้ปากหลุมว่ามันทำได้ไหม
ทีมข่าวของเราสามคนนะ ก็ตามคำให้การของบังสันนะนะ
ว่าเนี่ยร่วมกันก่อเหตุลักษณะแบบนี้กี่คนกี่คนเนี่ยเราก็เลยลองดู
บังสันอ้างว่าแค่ยืนดูนะคะ ทีมข่าวก็เลยขออนุญาตจากกำนัน ครับ
เจ้าของที่ดินขอตรวจสอบขอลองดูนะคะว่ามันสามารถเราไปทดลองได้ไหม
เขาก็อนุญาตนะคะตำรวจก็อนุญาตนะคะเพราะว่าตำรวจบอกว่าก็เก็บหลักฐานอะไรตรงนี้ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวลองดูว่าทดลองเอารถไปใกล้ตรงนั้นหรือว่าไปเดินไปเหยียบดินตรงนั้น

อยู่บริเวณด้านหน้าปากหลุมที่มีการฝังรถของเสี่ยสุชาตินะครับ
ซึ่งจุดนี้นะครับอยู่ห่างจากบ้านของบังฟิศนะครับ
ประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ ลักษณะความกว้างความลึกของหลุมแห่งนี้นะครับ
มีความกว้างประมาณ สี่ เมตร ความยาวประมาณ แปด เมตร และมีความลึกประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ
ทีมข่าวพยายามตั้งข้อคำถามนะครับว่าเป็นไปได้หรือไม่นะครับ
หากคนร้ายมีการปลดเกียร์ว่างและเข็นรถของเสี่ยสุชาตินะครับ
โดยใช้จำนวนคนทั้งหมดสามคนในการเข็น คนร้ายนั้นจะทำได้หรือไม่นะครับ
เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ อะหนึ่งสองสามไป
ไป วางฝนมันตกหนึ่งสองสามไป ได้ ยังเข็นได้นะครับ
คุณผู้ชม โอเค พร้อม อะ ไปครับ หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสาม
เออเข็นได้ ยังไปอยู่นะไปได้เรื่อยๆอะ

ไป นี่ฮะสังเกตนะครับว่า จะเข็นได้เรื่อยๆนะครับ
นี่นะฮะรถสามารถเคลื่อนได้แล้วครับ ใช้กำลังคนของทีมข่าวนะครับ
ทั้งหมดสามคนนะครับ สามคน โอเค นี่นะคะทีมข่าวของเราสามคนนะคะ
ก็จำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของบังสันผู้ต้องหาที่ไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยบังสันเหมือนกับยืนดู
แล้วก็มีคนช่วยเข็นเข็นรถลงไปในหลุมแบบนี้ นี่นะคะ
คือดินมันก็ค่อนข้างจะยุบอะค่ะแต่ว่าเข็นรถได้นะ
รถเข้าไปตรงหลุมถ้าเกิดจะแบบเข็นจนตกลงไปในหลุมเนี่ย
ก็เป็นไปได้อืมส่วนหลังคาของรถนะคะ
หลังคาของรถเสียสุชาติอะนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปขุดเจอเนี่ยนะคะ
หลังคารถอะมันยุบครับถามว่าเกิดจากอะไร นี่ตรงนี้นะฮะ
ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการเอารถแบ็คโฮลตักดินแล้วเทกลบ
เพื่อปรับหน้าดินหลังคารถก็เลยยุบหรือคนร้ายอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ
ครับก็คือใช้สายพานสอดใต้หลังคาแล้วใช้รถแบ็คโฮยกไปวางในหลุม
อืม แต่วิธีหลังมัน น้ำหนักน้อย เพราะว่าฟังคำให้การของบังซันผู้ต้องหาเนี่ย ครับ
มันไม่น่าจะเป็นลักษณะแบบโอ้โหยกรถเอาไปวางในหลุมน่าจะเข็น
อืมน่าจะเข็นลงไป หรือตอนมาขุดมาหากันที่เอาแบ็คโฮลมาขุดหา
อาจจะไปโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะคือจากคำให้การของคนขับรถแบ็คโฮ
หรือว่าข้อมูลที่ตำรวจได้มาเนี่ยนี่ฮะนี่รถเสียสุชาติเนี่ย
คนขับรถแบ็คโฮที่ถูกจ้างมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาขุดอย่างเดียว
ใช่ค่ะไม่ได้กลบให้ค่ะขุดเสร็จเขาก็ไป เพราะฉะนั้นถ้า
หลังคารถเสียสุชาติจะยุบเพราะว่าตอนที่กลบโดยมือตักของแบ็คโฮลไปโดนเนี่ย
แสดงว่าต้องมีแบ็คโฮอีกคันหนึ่ง แล้วแบ็คโฮใครนี่นะฮะ
ทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้ามาดูเอาการขุดหลุม
ด้วยรถแบ็คโฮก่อนนะครับ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
เอาภาพหลุมที่ฝังรถของเสียสุชาติ ไปให้คนขับรถแบ็คโฮที่มีประสบการณ์มานานสี่สิบกว่าปี
ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยนี่คือนายธนัดชุมเพ็ญอายุหกสิบห้าปีนะครับ
ว่าเออลักษณะแบบนี้ทั้งฝังทั้งกลบอะไรแบบนี้ดูแล้วเป็นยังไงนะครับ
นายธนัทบอกว่าตัวเขารับงานขุดหลุมฝังสัตว์ด้วยนะก็เคยนะครับ
การขุดหลุมฝังสัตว์เนี่ยสามารถขุดลึกลงไปได้เลย
ไม่ต้องแต่งปากหลุมแบบให้เป็นพื้นลาดเอียงเพราะว่าไม่ต้องใช้อะไร
คือแค่ขุดหลุมแล้วก็เอาสัตว์ลงไปทิ้งแล้วก็กลบแค่นั้นเองแต่ถ้าหลุมในรถ
หลุมที่ขุดเพื่อรถเสียสุชาติตรงนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ถ้าจะบอกว่าขุดเพื่อฝังวัววัวมันตายวัวชนตายสามตัวเนี่ย
มันใหญ่ไป กว้างขนาดนี้ลึกตั้งสองเมตรกว่า
เอาเต็มที่เลยแบบเอาเร็วเลยนะประมาณสี่สิบนาที

ตักดินที่ถูกขุดขึ้นมาเนี่ยกลบลงไป

แต่ถ้าเกิดว่าคนขับรถแบ็คโฮหรือว่าผู้ต้องหาจะบอกว่า

ถ้าเกิดคนสามคนนะตามผู้ต้องหานะ

บังฟิศกิบหลีบังสัน
จอบใช้พลั่วเอาดินมากลบกันเองเนี่ย

เพราะฉะนั้นคือมันโอ้โหมันใช้เวลานานแล้ว

ถ้าเกิดจะหลุมขนาดนี้แล้วจะกลบเอง

ถ้าผมผมก็ต้องดู ผมก็ต้องดูก่อน
สั่งให้ผมขุดแบบไหนลักษณะแบบไหน ถ้าขุด ในลักษณะที่ฝังวัว ฝังสัตว์

ไม่จำเป็นต้องไปแต่งไม่ต้องไปทำทางลง

ผมก็สงสัยว่าทำไมฝังวัวทำไมต้องเอาลงมา
หรือเขาคิด
ว่าเขาก็เอาสัตว์นั้นใส่รถ

ถอยลงทางที่ทำลงนั้นแล้วมาเท
มันก็ไม่ใช่มาจอดปากหลุมเทปากหลุมก็ได้เหมือนกัน
แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเพราะว่าโอ้โหเสียสุชาติเขาหายไปตั้งหลายวัน

พรุ่งนี้ก็อาจจะมีเวลาก็อาจจะฝังไป
ในคืนนั้นห้าหกชั่วโมงก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า

ส่วนประเด็นที่ว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่า
การว่าจ้างรถแบ็คโฮลมาขุดหลุมด้วยเงินสองพันบาท
บอกว่าเพื่อฝังวัวชนที่มันตายเนี่ย
แต่ไม่ต้องกลบขุดเสร็จแล้วไปเลยเนี่ย
คุณธนัทบอกกับเรานะครับบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคนว่าจ้างนะ
คือถ้าไปเจอคนขับรถแบ็คโฮที่เขาไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็จ้างมาทำเท่านี้ รับเงินสองพันบาท
เออขุดอย่างเดียวก็ดี ขุดเสร็จปุ๊บก็ไปก็ไป

นอกจากคนที่แบบเอออาจจะช่างสังเกตหน่อยอะไรหน่อย

อย่างถ้าคุณธนัทเองเขาบอกว่าถ้าจ้างผมมาขุดแบบนี้นะ
ผมก็จะรู้สึกว่าอุ้ยฝังวัวชนสามตัวขุดลึกขนาดนี้เหรอ
กว้างขนาดนี้เหรอเอาแล้วขุดเสร็จบอกไม่ต้องกลบ

แต่ถ้าคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากก็มีไม่ได้หมายความว่าไม่มี

งั้นก็ต้องไปคุยกับคนที่ขับแบ็คโฮลแล้วก็ไปขุดให้อะค่ะ

คุณสุชาดาไปคุยกับในเขียวขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
คนที่ขับแบ็คโฮให้บังฟิศนะคะ ครับ
อันดับแรกเลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกับบังฟิศเป็นการส่วนตัวนะ

แต่ยอมรับว่าเป็นคนที่ได้รับว่าจ้างให้ไปขุดหลุมที่เจอรถเก๋งของเสียสุชาติอยู่ในหลุม

ในเขียวนามสมมุติคนนี้บอกว่าช่วงเย็นสามพฤษภาคม
บังฟิศผู้ต้องหา ให้บังฟาซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานมาเจรจา
จ้างสองพันไปขุดหลุมฝังวัวชนที่ตาย
ตอนขุดอะก็ถามบังฟิศกับพวกนะที่ยืนดูอยู่นะ
ในเขียวนามสมมุติคนนี้บอกว่าตอนที่เอารถแบ็คโฮลไปขุดดินอะ
บังฟิศยืนอยู่กับพวกสี่ห้าคนได้นะ นี่นะคะ ครับ
ก็ยืนดูว่าจะให้ขุดกว้างยาวลึกขนาดไหน
บังฟิศตะโกนสั่งตลอดเลยขุดอีกขุดอีกขุดอีก
คือเหมือนแบบเอาให้ลึกลงไปอีกให้กว้างอีก
อ้างว่าจะฝังวัวชนตั้งสามตัว
แล้วบังฟิศสั่งให้ทำทางลาดด้วยค่ะ
สั่งให้ทำทางลาด อ้างว่าก็เดี๋ยวจะลากวัวลงไป
แล้วเอาวัวที่ตายเนี่ยไปเรียงในหลุม
ในเขียวนามสมมุติคนนี้บอกว่าพอได้ยินว่าจะฝังวัวที่ตายใช่ไหม
ในเขียวบอกว่าเอ่ยปากขอบอกว่า
งั้นขอได้ไหมจะเอาไปทำอาหารขอวัวได้ไหม

ก็เลยขุดต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จอะค่ะขุดเสร็จปุ๊บ บังฟิศไล่กลับเลยนะคะ ไล่กลับบ้านแล้วก็
ว่าแค่ขุดอย่างเดียวพอเดี๋ยวบังฟิศกับพวกอะจะกลบเองจะฝังกลบเอง
ทำตะลุปหน่อยหน่อยเดี๋ยวผมจะได้ลากงัวไปเลี้ยงไว้ได้ไงครับ ครับ เขาก็คุย เขาอ้างว่าแบบนั้น
อย่างนั้นผมก็ฟังไหมครับ ครับก็ต้องทำ ถามจริงจริงตอนนั้นอะกลุ่มกลุ่มคนประมาณสี่ห้าคนตรงนั้นเขามีแบบว่าพฤติการอะไรที่ดู มีท่าทีพิรุธอะไรบ้างไหม ก็ไม่มีครับผมก็ไม่ได้ไปมองเขาอะไรมากมายครับ
ผมก็มองแค่หลุมกับอุปกรณ์เครื่องจักรผมนะครับไม่ได้แปลกใจอะไรครับ
ก็ไม่ได้นึกอะไรมากก็ทุกที่มันไปก็บอกให้ขุดนู่นขุดนี่ครับ
มีทุกที่ครับสรุปแล้วเขาเป็นคนเดินมาจ่ายเงินพี่จริงจริงไหมคนนี้
ครับ อ่าเขาเขาเขาเขาทำยังไงบ้างคือเขาเขาคุยกับเรา
ไม่ได้คุยครับพอเดินมาถึงก็เอาเอาไปกินน้ำชาครับ
เขาคุยอย่างนั้นผมก็หยิบไปแต่ผมก็ยังไม่ได้นับว่าเท่าไหร่ครับ
ไปขุดเสร็จตอนเดินกลับมาผมก็นับโอ้สองพันนะครับ คุณผู้ชมคะคุณสุชาดาทีมข่าวของเรา
เปิดภาพบังสันผู้ต้องหาที่เข้ามอบตัวแล้วอะค่ะให้ในเขียวนามสมมุติที่ขุดดินให้อะนะ
ที่ขับแบ็คโฮลไปขุดดินน่ะนะให้ดูรูปเลยว่าเห็นคนนี้ไหม
ตอนที่ไปขุดดินเนี่ยเห็นไหมเขาเกี่ยวข้องยังไงไหม
ในเขียวบอกว่า ไม่รู้ดูรูปแล้วนะดูรูปบังสันแล้วนะ
ครับในเขียวบอกไม่รู้ว่าเขาเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ว่าบังสันเป็นคนจ่ายเงินนะ
อ่า ไม่รู้เกี่ยวกับการฆ่าไม่ฆ่าหรือยังไงอะ
แต่บังสันจ่ายเงินค่าจ้างให้กับในเขียวอะจ่ายแบบจ่ายกับมือเลย
แล้วก็บอกว่าเป็นค่าน้ำชา อืม ยอมรับว่าตอนนั้นไม่ได้เรียกค่าขุด
เพราะหลุมขนาดนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะให้เท่าไหร่ แต่ก็ตกใจมากนะ
ที่ได้ค่าจ้างขุดหลุมตั้งสองพันก็เลยคิดว่าคนจ้างก็คงเป็นคนรวยใจดี
ก็รับเงินมาไม่ได้คิดอะไรในเขียวยืนยันกับทีมข่าวว่า
ตัวเองไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเสียสุชาตินะคะ
แต่ว่าตอนนี้เครียดมากกลัวว่าจะได้รับอันตรายจากผู้มีอิทธิพลด้วยค่ะ
อืม คือบังฟิศเนี่ย จ้างมาขุดหลุม

เขาบอกตอนนั้นบังฟิศอะไรก็ยืนกันอยู่ไง
แต่คนที่เอาเงินมาจ่ายในมือเขาอะ

เขาก็ไม่รู้แล้วว่าใครไปทำอะไรกันยังไง
คุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปที่บ้านของ

อยู่ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดกะบี่นะครับ

พาเราไปดูห้องเช่าที่อยู่กับลูก

ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
ทุกครั้งที่กลับมาที่ห้องเห็นข้าวเห็นของทุกอย่าง
ของสามีเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้
ตอนนี้ก็นั่งร้องไห้กอดลูกร้องไห้ทุกวัน
สามีเป็นหัวหน้าครอบครัวตอนนี้ไม่อยู่แล้วเนี่ย

คือถ้าจะไปทำงานแล้วใครจะเลี้ยงลูกลูกเพิ่งแปดเดือน
อย่างค่าเช่าห้องนี้เนี่ยค่าเช่าห้องเดือนละ สองพันสองร้อย บาท

สามีตอนนี้ถูกจับตัวดำเนินคดีไปแล้ว
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเธอบอกว่าตั้งใจจะไปยื่นขอประกันสามีนะครับ
แต่พอรู้ว่าในคดีของสามีหลักทรัพย์ที่ต้องใช้เนี่ย
มูลค่าคือหลักทรัพย์เนี่ยหนึ่งล้านบาทนะ
แต่ถ้าใช้เงินสดต้องใช้ห้าแสนบาท

จะไปเอาเงินที่ไหนเอาหลักทรัพย์ที่ไหนมาประกันตัวสามี
ก็ทำอะไรไม่ได้ก็คงต้องยอมให้สามีเนี่ยอยู่ในคุกไปก่อน
คุยกับเขาแล้วแต่เขาแบบอยากให้เราไปประกันอยากให้ทุกคนช่วยเขา ให้เขาหลุดจากคดีนี้ เขาไม่ได้คนทำ

ช่วงนี้พี่เลี่ยงกลับบ้าน และเขาต้องทำหน้าที่ทุกอย่าง
เขาต้องคอยซักผ้าล้างจานทำทุกอย่าง
ดูลูก เขาจะเป็นคนทำทุกอย่างซักผ้าลูกอะไรแบบเนี้ย ทำทุกอย่าง
แต่พอเวลาเขาไม่อยู่ เราก็ไม่ไหว
เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายค่าห้อง
เขาจะเป็นคนรับผิดชอบครึ่งหนึ่ง

เธอบอกว่าแม้ว่าสามีเธอจะเป็นคนจ่ายเงินค่าจ้างให้กับคนขับรถแบ็คโฮที่มาขุดหลุมค่ะ
แต่เธอก็เชื่อว่าสามีเธอไม่เกี่ยวข้องเรื่องการทำร้ายหรือว่าฆ่าเสียสุชาติ

ระหว่างนั้นเนี่ยบังฟิศกับกิบหลีหรือจะใครก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกับเสียสุชาติเนี่ยเธอบอกสามีเธอคงไม่รู้เรื่องหรอก
อาจจะมาถึงตรงนั้นก็ จ่ายเงินให้คนขับรถแบ็คโฮก็อาจจะแค่นั้นซึ่งก็จะไม่รู้เรื่องอะไรอีกแล้วอะไรประมาณอย่างที่เธอบอกนะเธอเชื่ออย่างนั้นนะ ครับ ครับอืมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะคะตำรวจบอกว่าหลักฐานมันค่อนข้างชัดนะคะในเรื่องของคดีนี้ก็ตามตัวบังฟิศ